ข่าวเช้าเนี่ยพยายามจะปิดหน้าก็เราไม่แน่ใจคือเราทราบชื่อแต่แรกแล้วว่าคือคือแม่น้ำหนึ่งที่ โดนกล่าวหาแต่ต้องปิดหน้าไว้แต่เมื่อวานนี้แม่น้ำหนึ่งไลฟ์เสียงแข็งเลยฮะ ปฏิเสธออกมาแย่งผัวเขาชัดเจนมากคำนี้ครับ ค่ะค่ะ อ่าฮะจริงไหมที่ไปจิ้นกับผัวเขา กรุณาฟังก่อนนะ หนึ่งกับเขา หนึ่งกับผู้ชายคนนี้ไม่เคยมีความสัมพันธ์เกินเลย ยังไม่เคยได้เยเย่กัน

หนึ่งไม่ได้เยเย่กับเขา ยังไม่เคยได้เยเย่กัน
จะต้องเอากีไปตรวจ หรือจะต้องเอาเอาจะต้องเอาไปตรวจ
หนึ่งก็ยินดี หนึ่งยืนยันว่าหนึ่งไม่มีความสัมพันธ์เกินเลย
อันดับแรกนะคะ ยืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์เกินเลย
หากทางนั้นคิดว่าหนึ่งมีความสัมพันธ์เกินเลย ให้เขานำข้อมูลแล้วฟ้องมา
ทางเรายินดีตั้งรับ ที่หนึ่งเหยียบหลัง ลูกน้องยืนอยู่กันสิบคนได้
สิบกว่าคน เป็นคลิปที่เป็นเป็นวันที่วันนั้นหนึ่งให้ลูกน้องไปขนของจากบนห้องลงมาด้านล่าง
แต่ผู้ชาย โพสต์พูดว่า บอสครับผมปวดหลังนวดหลังให้หน่อย
พูดในเชิงเล่นๆซึ่งพนักงานหยอกยิ่งกว่านี้หนิงเลยบอกมึงมา
เดี๋ยวกูจะกระทืบให้มึงมา คลิปที่ลง ก็ไม่รู้อะไร
กูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย กูไปทำบุญสร้างห้องน้ำ
กูก็ไม่ได้ไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์ หรือกูขึ้นไปอยู่บนรถ ก็ไม่มี
กูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลย มีใครเห็นกูในเหตุการณ์
เอารูปมาเลย เอารูปมาเลย ว่ากูอยู่ในเหตุการณ์ที่บอกว่ากูไปแย่งผัว
แย่งลูกมา เอามาเลย ลูกกูสามคนแล้วค่ะ
สามคนก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เยเย่เยเย่กับโยโย่
ตามที่แฟนเขาเนี่ยออกมากล่าวอ้างนะครับแม่น้ำหนึ่งพิรดาไลฟ์ยืนยันแบบนี้
ชัดเจนแบบนี้วันนั้นเนี่ยลูกน้องคือทุกวันนี้ลูกน้องเกือบร้อยนะ
ค่ะ อืมลูกน้องแม่น้ำหนึ่งเนี่ยแปดสิบคน แล้ววันนั้นที่เหยียบหลังเนี่ย
แล้วไม่ได้กระหนุงกระหนิงเลยนะเหยียบหลังห้อมล้อมไปเนี่ย
มือซ้ายมือขวาต้องจับลูกน้องคนอื่นด้วยนะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือใกล้ชิดกันสองต่อสองแต่ประการใด
มีปัญหามากนะประวัตินี่แรงเหลือเกินขี้หึงเหลือหลายหึงทุกคน
ทุกคนที่ไปปะปนไปใกล้ชิดกับสามีของตัวเอง

หึงสาวที่จากบริษัทเก่าก็มีประวัติมา

เป็นแบบนี้จนกระทั่งอยู่ที่ทำงานเก่าไม่ได้
ดังนั้นหากสาวคนดังกล่าวนี้
เชื่อว่าแม่น้ำหนึ่งมีเยเย่กับสามีตัวเอง
ให้เอาหลักฐานมาเลยหรือฟ้องมาได้เลยฮะ
แต่แม่น้ำหนึ่งจริงก็มีคนยุนะ
จบปัญหาไปเลยไล่ไอ้หนุ่มคนนี้มันออกไปเลย
เออดีแต่ไล่ออกไม่ได้
เห็นไหมไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ
ที่บอกว่าไล่ออกไม่ได้เพราะไอ้หนุ่มคนนี้
มันยืมตังค์บริษัทไปสามแสนก็คือยืมตังค์แม่น้ำหนึ่งไปสามแสน
ไปสร้างบ้านของตัวเองไอ้บ้านของตัวเองแหละที่เขาบอกว่า
ที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นบ้านที่แม่น้ำหนึ่งทุ่มงบประมาณ
ในการก่อสร้างให้แม่น้ำหนึ่งยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย
แต่ที่พูดคำนี้เพราะยังไม่สามารถไล่เจ้าหนุ่มคนนั้นออกได้
เนื่องจากติดเงินอยู่สามแสนบาทนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้
วันนี้คือมีการกล่าวหาแม่น้ำหนึ่งเนี่ยทำให้แม่น้ำหนึ่งเสียหาย
ปรึกษาทนายเรียบร้อยแล้วและทนายคู่กายแม่น้ำหนึ่งคือทนายนิด้าฮะ
เตรียมฟ้องหมินประมาทสาวคนดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว
และทนายนิด้าขานรับชัดเจนบอกบางจุดเนี่ยที่มันกระตุกคดีคือการเหยียบหลัง
ที่เอาเรื่องนี้มากล่าวหาว่าแม่น้ำหนึ่งมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
เหยียบหลังเนี่ยเหรออันนี้เนี่ยคือหลักฐานมันอ่อนเกินไป
แต่ตอนนี้สิ่งที่ทนายนิด้าอยากจะท้าสาวคนที่เป็นภรรยาของพ่อหนุ่มคนนี้
บอกเอางี้ฝั่งเมียหลวงถ้าหากมีหลักฐานว่าแม่น้ำหนึ่งไปแอบแซบกับผัวตัวเองนะ
รีบส่งหลักฐานนั้นมาให้ถึงมือทนายนิด้าทันที
แล้วทนายนิด้าจะหันหน้าไปบอกแม่น้ำหนึ่งยอมแพ้เถอะเฮ้ยอย่าง นี้เลยเหรอ อืม
ถ้าหากมีหลักฐานนั้นจริงทนายนิด้าจะหันหน้าไปบอกแม่น้ำหนึ่งว่า
พี่ยอมแพ้เถอะเพราะว่าพี่ทำจริง
และที่สำคัญทนายนิด้าจะเป็นคนบอกแม่น้ำหนึ่งด้วยว่า
เอาเงินค่าเสียหายเนี่ยโยนคือส่งให้กับทางภรรยาทางเมียหลวงทันที
ถ้าหากหลักฐานนั้นมีจริงแต่หากไม่มีจริง
ตอนนี้เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นฐานหมินประมาทเอาไว้แล้วฮะ
คือถ้าจะพูดถึงเรื่องของการดำเนินคดีนะทั้งสองฝ่าย
สิ่งที่ต้องเตรียมเลยคือหลักฐาน
แม่น้ำหนึ่งออกมาอธิบายไม่ว่าจะเป็นคลิปเหยียบหลัง
ไม่ว่าจะเป็นภาพต่างนะคะแม่น้ำหนึ่งบอกเลยนะคะต้องอธิบายต่อ
เพราะมันค่อยมีภาพนิ่งออกมาทีละชุดทีละชุดทีละชุด

ถามว่าเมียหลวงเขากลัวไหมเขาบอกไม่กลัวนะ
ฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกงนะคะตอนนี้เตรียมติดต่อทนายพัฒน์

ทนายที่ไปว่าความให้กับเมียหลวงยืนหนึ่ง

นั่นแหละค่ะเตรียมติดต่อทนายพัฒน์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่
เอาจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของสองฝั่ง

น้ำหนึ่งใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้โอกาสในการไลฟ์เฟซบุ๊คของตัวเอง
ซึ่งมีคนติดตามเยอะแล้วคนเข้าไปก็ฟังฟังฟัง
ชุดคำอธิบายของเขาเราเปิดโอกาสให้พื้นที่ฝั่งภรรยาหลวงด้วยนะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานพี่ติลงพื้นที่ไปนะคะฝั่งภรรยาหลวงเนี่ยเราให้นามสมมติว่าคุณเอละกัน
คุณเอเปิดใจบอกว่าสิ่งที่ทำให้คิดว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเนี่ย
เพราะมันมีหลักฐานออกมานะแล้วคุณเอก็ยืนยันบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้เป็นการกล่าวหาว่าฝั่งแม่น้ำหนึ่งเนี่ยมายุ่งกับสามีของเธอ
ใช้คำว่ามาแอบแซ่บนะคะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเธอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
เพราะสามีเคยไปเที่ยวทะเลกับเจ้านายก็คือแม่น้ำหนึ่งนั่นแหละ
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยก็เป็นเจ้านายด้วยนะคะ
สามีไปเที่ยวทะเลกับเจ้านายและพาลูกสาวคนโตไปด้วย
แล้วตอนกลับมาลูกสาวบอกว่าเห็นทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันแบบแปลก
สนิทกันเกินไปเช่นอะไรบ้างล่ะลูก ป้อนขนมให้กัน ป้อนขนมให้กันและกัน
แล้วมีคลิปอื่นอื่นในโซเชียลอีกนะคะหลังจากนั้นคุณเอบอกว่า
กับสามีก็เริ่มแล้วเริ่มมีปากเสียงกันทะเลาะกันบ่อยขึ้น
เอาล่ะตัดสินใจฟังเส้นสุดท้ายถามฝั่งสามีเลย
ฝั่งสามีชื่อว่าคุณฟิล์มนะคะเธอหมดรักฉันแล้วใช่ไหม
คุณเอตัดสินใจถามแบบนี้รู้ไหมคะว่าคุณฟิล์มตอบว่าไง
ว่าไง ใช่ไม่รักแล้ว ไม่รักแล้วค่ะ ว่าไงฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าคุณเอเขาอยากให้กลับมาไหม
ไม่ได้อยากให้กลับมาแล้วนะคะไม่ได้รอให้นายฟิล์มกลับมาบ้าน
เหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ได้อยากให้คืนดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ล่าสุดคุยกันคุยกันก็เรื่องลูกเท่านั้น
สำหรับเรื่องของการนัดไปเซ็นใบหย่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะคะ
ว่าจะไปวันไหนเวลาไหนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เอ้าฝ่ายหญิงเขายังบอกว่าอยากให้สามีออกมาพูดความจริง
ตอนนี้เราเคยเจอคุณฟิล์มบ้างยัง ยังใช่ไหมคะ? ยัง
กลายเป็นว่าแม่น้ำหนึ่งพูดฝั่งภรรยาหลวงพูดก็คือคุณเอพูด
ตอนนี้ฝั่งคุณเอบอกว่าอยากให้สามีออกมาพูดความจริง
คุณทำอะไรอยู่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรลงไป
ส่วนกรณีที่แม่น้ำหนึ่งจะฟ้องตนเองนั้นก็แล้วแต่

ฟังเสียงคุณเอภรรยาหลวงกันหน่อยค่ะ
ลูกก็บอกว่าเขาป้อนขนมกันอะไรบนรถนะคะ
เขาก็ยังบอกว่าไม่ได้มีอะไรค่ะไปทำงานเฉย
เหมือนรู้นะว่าว่ามีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยว่าเออถ้า
ถ้าเขาจริงจังมันก็ดีนะอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยว่าถ้าจริงจังถ้าเขาจริงจังกับเขามันจะยอมให้เขาไปไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปอยู่นู่นไหมหนูก็ไม่รู้นู่นไหนหนูก็ไม่รู้
หนูก็เลยว่าอ้าวถ้าฟิล์มพูดขนาดนี้ก็เหมือนก็ไม่ได้รักกันแล้วเหรอ
อยากไปอยู่เหรอก็ไม่ล้างเอิญก็ไม่ล้างไว้หนูก็บอกแบบนี้ค่ะ
ถ้าพูดมาแบบนี้แสดงว่าหมดรักแล้วเหรอหนูก็เลยถามเขาเขาก็เลยว่าเขาก็เลยบอกว่าอืม หมด
แล้วเหรออืม ฝ่ายชายตอบใช่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราได้ไปคุยแล้วเธอก็เปิดใจมาแบบนี้นะคะ ตอบ
แต่ไอ้ภาพที่มันจะเป็นหลักฐานที่แม่น้ำหนึ่งคงต้องออกมาอธิบายอีกครั้ง
และไม่รู้ว่าอีกกี่ครั้งเนี่ยนะคะมันมีภาพที่ชาวเน็ตเข้าไปขุดคุยมา
พยายามที่จะเอาภาพเหล่านี้ภาพนี้คือภาพอะไรคะผู้ชายที่ปิดตาเนี่ยคือคุณฟิล์ม
นั่งทานข้าวอยู่กับแม่น้ำหนึ่งใช่ไหม นั่งทานข้าวด้วยกันเนี่ยค่ะแล้วแปลกเหรอ อ๋อเออใช่
ไม่แปลกไหมถ้าเจ้านายกับลูกน้อง เอาทานข้าวปกติ เพราะตรงนั้นก็มีหลายคน แต่ชาวเน็ตบอกว่าให้มันแปลกไปกินข้าวอะ
เห็นไหมคะด้านซ้ายเป็นคุณฟิล์มถ่ายรูป แล้วเห็นไหมคะลูกศรสีแดงนั่นคือกระจก
นั่นคือมุมเดียวกันใช่ไหมขอภาพเมื่อสักครู่ก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งไปนะคะอ่าแล้วเห็นด้านขวาไหมคะ
ภาพแม่น้ำหนึ่งลูกศรสีแดงแปลว่าอะไรคะ
แปลว่านี่อาจจะเป็นห้องห้องเดียวกันแล้วคุณเปลี่ยนกันถ่ายแลกกันถ่ายหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่หรือเปล่า อันนี้คือชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตฮะ
เน็ตตั้งข้อสังเกตให้ไม่ใช่เรานะคะ ออนไลน์มาก
แม่น้ำหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ไทยรัฐทีวีนะคะ
แม่น้ำหนึ่งมีสิทธิ์อธิบายเหมือนกันนะคะภาพนี้ที่ ก็มีการตั้งข้อสังเกต
แล้วก็มีชุดคำถามออกมามากมายเฮ้ยคุณอยู่ในห้องด้วยกันหรือเปล่า
แล้วมันจะมีอีกภาพหนึ่งมือถือของคุณฟิล์มด้านซ้ายกับมือถือของแม่น้ำหนึ่งด้านขวาเข้ามาประกบกัน
เอามาประกบกันเหมือนกับว่าไปไหนด้วยกันอยู่ในรถด้วยกันนะคะ
ส่วนนี้อีกภาพหนึ่งเหมือนกันเห็นลูกศรสีเหลืองไหมคะ
ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ถ่ายด้วยกันก็จริงคุณต่างคนต่างถ่ายแต่
องค์ประกอบของภาพเนี่ยโดยเฉพาะผ้าปูที่นอนหรือเปล่าเนี่ย
ลายเดียวกันเลยอะ ใช่ไหม ตาไว อืม ชาวเน็ตตาไวไว
อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของชาวเน็ตที่เขาจะตั้งข้อสังเกต
สิทธิ์ของแม่น้ำหนึ่งคืออธิบายนะคะสิทธิ์ของภรรยาหลวงเขาก็มีสิทธิ์ที่
จะเอาหลักฐานต่างออกมาให้เราได้เห็นเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปฝั่งภรรยาหลวงคุณเอเนี่ยนะคะ
ติดต่อไปที่ทนายพัฒน์แล้วทนายพัฒน์ก็คือคุณอนุสร
สุรพงศ์เป็นทนายของเมียหลวงเมียหลวงยืนหนึ่งนู่นคุณจอย
จำได้ไหมคะ ที่บุกเข้าไปในงานแล้วก็ จำได้ฮะ
แม่สามีก็ไปโบกลูกของตัวเองว่าไปแต่งงานใหม่
พัฒน์ล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าจะตอบรับด้วยนะ
ดูเหมือนว่าจะตอบรับฝั่งคุณเอภรรยาหลวงด้วยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
นั่งรอติดตามข่าวคนใบ้หวยชื่อดังอยู่นะครับ
และดูเรื่องนี้ว่าจะเป็นเช่นไร
เบื้องต้นได้ตรวจหลักฐานและพูดคุยกับทีมเมียหลวงแล้ว
น่าสงสารเมียหลวงมากนะครับ

ให้ระวังนิดอาจเข้าข่ายหมินประมาท

แล้วถามว่าแม่น้ำหนึ่งเขากลัวป่ะ

สักประมาณหนึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะคะ
โพสต์ถึงใครอะโพสต์ถึงใครอะทนายคนไหนอะ
แต่ไม่ใช่ทนายนิด้าแน่นอนเพราะทนายนิด้ายืนฝั่งแม่น้ำหนึ่ง

โพสต์ค่ะเป็นทนายแต่ไม่มีชื่อเสียง
ใช้วิธีเกาะกระแสเข้าใจค่ะว่าไม่มีสารให้ขึ้น
เป็นทนายรู้ข้อกฎหมายคิดดีก่อนโพสต์นะคะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ตามต่อเรื่องนี้นะคะ
เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์และตอนนี้ลามมาสื่อหลักแล้วด้วย นะคะ ใช่